เพลิงลุกไหม้รถยนต์คันนี้และเหตุการณ์เกิดใกล้ๆกับวัดปริวาสราชสงครามนะคะที่ถนนพระรามสามเขตยานนาวากรุงเทพ
ตรงบริเวณนั้นเนี่ยมันเป็นถนนสี่เลนนี่คือสภาพตอนที่ไฟโหมลุกไหม้แบบนี้ไม่น่าเชื่อจริงๆนะคะ
อย่างที่บอกว่าเนี่ยเพลิงลุกไหม้รุนแรงมีคนรีบแจ้งเจ้าหน้าที่ดับเพลิง
เขาไปถึงเขาต้องเร่งฉีดน้ำสกัดนะคะ
ใช้เวลากว่า สี่สิบ นาทีจนควบคุมเพลิงเอาไว้ได้
หลังเพลิงสงบพบว่ามีผู้เสียชีวิตสองรายค่ะ
คนหนึ่งชื่อว่านายอุทัยสาธิตจันทร์อายุสามสิบปี
และนายธีรศักดิ์สุขทวีอายุ ยี่สิบห้า ปี
สภาพต้องบอกว่าทั้งสองคนเนี่ยนะคะ
ความที่รถมันชนอย่างรุนแรงก็กระเด็นออกมานอกตัวรถ

แบบมีคอกเหล็กท้ายรถนะคะก็ไหม้เสียหายทั้งคัน
พนักงานทำความสะอาดถนนที่อยู่บริเวณนั้น
ตอนที่เกิดเหตุเขาเล่าว่าเขาเห็นเหตุการณ์
รถกระบะเสียหลักเองพลิกคว่ำเอง
ผู้โดยสารที่อยู่ในรถกระเด็นออกมา
แล้วมันมีเสียงระเบิดดังขึ้นก่อน
หลังจากนั้นเห็นไฟไหม้อย่างรวดเร็วค่ะ
ทีนี้ชาวบ้านเขาก็เลยบอกมา
เขาอยากสะท้อนเรื่องราวนี้กันหน่อยนะคะ

คือเจ้าหน้าที่ดับเพลิงอันนี้เขาตั้งข้อสังเกตนะ

ทั้งที่เหตุที่เกิดมันก็เกิดอยู่ในกรุงเทพมหานคร
และการก่อสร้างบริเวณตรงนี้
ชาวบ้านบอกมันเป็นจุดบอดหรือเปล่า

รวมไปถึงไฟส่องสว่างในยามกลางคืน
ก็ไม่มีแทบมองไม่เห็น
ก็เลยมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นบ่อยครั้ง

เข้ามาดูแลบริเวณนี้หน่อยนะคะ